อดีตท่านเองก็เป็นคนที่ ไม่ได้รับโอกาสในการเรียน
นะครับ ก็เรียนน้อย ท่านประวัติท่านนั้นก็เขียนไว้นะฮะว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กจนประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสนึกถึงบุคคลที่ขาดโอกาส ท่านก็ได้หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศ เยาวชนทั้งประเทศที่ยากจนแล้วก็ที่ขาดโอกาส
มีความรู้สึกปลาบปลื้มมาก นักเรียนที่นี่มีความรู้สึกปลาบปลื้มมาก พอเป็นโรงเรียนไทยรัฐ ท่านกมลพลวัชรพล ถือว่าท่านได้ทำคุณงามความดีให้กับนักเรียนนะครับในชนบท บางวันนักเรียนมาโรงเรียนใส่รองเท้าแตะมาพอเป็นโรงเรียนไทยรัฐเขาก็ภาคภูมิใจที่จะกล้าที่จะทำตรงนี้ แล้วก็พอเป็นเด็กดีสีไทยรัฐนะครับ ขอขอบคุณผอ.กำ
วัชรพลที่ได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้โอกาสกับผมหรือเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ชนบทนะครับ ขอขอบคุณครับ
นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งของชาวชุมชนคุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
กล่าวขอบคุณนายกำพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ด้วยท่านหวังให้เด็กในชนบทมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้น
เพราะท่านได้เกื้อหนุนได้เกื้อกูลได้ส่งเสริมและวางรากฐานทางการศึกษา
โดยเฉพาะเด็กในชนบทและห่างไกล
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความภาคภูมิใจ
และชื่นชมศรัทธาในอุดมการณ์และปณิธานของท่านอย่างยิ่งเลยครับ
คือเราจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับท่านกัมพลวัชรพล
แล้วก็มีนิทรรศการเพื่อ ให้สาธารณชนได้รับรู้ความเป็นมาเป็นไป
ในการที่ท่านได้ให้การสนับสนุนด้านการศึกษา
มาเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งการดำเนินการต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ขับเคลื่อนการศึกษาของชาติ
ให้ได้รับการพัฒนาและก็ใส่ใจ
แล้วเราเป็นองค์กรแรกๆที่ได้ทำกิจกรรม
เพื่อการศึกษาให้กับสังคมทั่วประเทศ

ยังคงสานต่อปณิธานผอ.กัมพลวัชรพล
ในการมอบโอกาสทางการศึกษากับเด็กไทยในชนบท
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบโรง
ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณครู
นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
โดยมุ่งหวังที่อยากเห็นเด็กๆไทยรัฐวิทยา
เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคม

นี่เป็นส่วนหนึ่งจากใจชาวไทยรัฐวิทยา
ถึงผอ.กัมพลวัชรพล
ผู้ให้การศึกษากับเด็กไทยในชนบท
สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน